แวดวงฟุตบอลไทยนะครับสิ่งน่าสนใจก็คือ
เรื่องราวของสโมสรสุโขทัยเอฟซีเพราะว่าตอนนี้ฟ็อกสปอร์ตนั้นจับตามองนะครับ
บอกว่าสุโขทัยนั้นเป็นทีมที่น่าจับตามองในเวที เอฟซี แชมเปญส์ลีกในรอบเพลย์ออฟ
มีโอกาสจะหลุดเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มได้ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่สุโขทัยนะครับอีกหนึ่งทีมก็คือ
ยาโฮดารุตัสซิมนะครับทีมแชมป์ลีกจากมาเลเซียที่ล้มแบงคอกยูไนเต็ดไปได้ในรอบก่อนหน้านี้ครับ
มีการพูดถึงสุโขทัยว่าเป็นทีมที่จุดประกายความหวังของทีมมามืดจากภูมิภาคอาเซียนนะครับ
ที่กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของศึก เอฟ ซี แชมเปญส์ลีก
เช่นเดียวกับทางยาโฮที่ผมพูดถึงไปนะครับ
แต่ว่ามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างเซอร์ไพรส์นะครับ
ในเกมรอบเพย์ออฟรอบสามแต่ว่าเจอศึกหนักเลยนะครับ
ก็เจอกันในวันอังคารที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้ก็ติดตามกันได้ครับ
ผลงานของทีมตัวแทนจากไทยจะเป็นอย่างไร
ส่วนการเปิดตัวสโมสรยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นเปิดฉากอย่างเป็นทางการสำหรับเกมฟุตบอลไทยลีกนะครับทีหนึ่งลีกสูงสุดของบ้านเรานะครับ
ในงานก็มีการเปิดตัวนักเตะและชุดแข่งขันใหม่
โดยนายสุวัสดิลิปตะพันลบอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานที่ปรึกษาของสโมสรก็นำนักฟุตบอล กราบสการะนะครับ
คุณย่าโมเพื่อเป็นสิริมงคล
ทำกลางแฟนบอลที่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม
นายสุวัสดิก็บอกนะครับว่างบวางไว้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
แล้วก็มอบหมายให้กับนายเทวัลลิปตะพันลบเป็นประธานสโมสรคนใหม่

ก็ได้กิรติเขียวสมบัติกองหน้าดีกรีทีมชาติไทย

อีกหลายคนก็มีมาเสริมทัพเช่นเดียวกันเชื่อผลงาน
จะดีขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่ได้อันดับแปดในปีแรกของการเลื่อนชั้นขึ้นมา
และจบอันดับสิบเอ็ดเมื่อปีที่แล้ว